ร้อนแดดทนไหว โอ้โห ส่วนนี้ผักหวานป่าแทงยอดแตกใบอ่อน
ออกมาสวยงามน่ารับประทานจริงจริงเลยค่ะคุณผู้ชม อรุณสวัสดิ์นะคะ
เช้าแบบนี้มาทำแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงหน่อย
อร่อยชื่นใจทีเดียวแต่ทุกวันนี้เนี่ยเทคโนโลยีเขาไปไกลแล้วนะคะ
ไม่ต้องเผาป่าเพื่อเก็บพืชผลการเกษตรแล้วนะคะแต่ว่าสามารถที่จะปลูกได้แบบนี้ค่ะ
แต่คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้พืชผลการเกษตรบางอย่างก็ปลูกไม่ได้
บางอย่างก็เจริญงอกงามดีในหน้าร้อนเป็นเพราะอะไรก็แน่นอนล่ะค่ะ
ตรวจสอบกันเหมือนเดิมจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
ในระยะนี้ประเทศไทยโดยรวมทั้งร้อนแล้วก็ฝนนะคะ
จะหนักเบาสลับกันไปตามแต่ละพื้นที่
โดยเฉพาะพื้นที่ไหนยิ่งร้อนโอกาสที่จะมีการเกิดฝนก็มากด้วยเช่นเดียวกัน
ปัจจัยหลักก็คือยอมความกดอากาศต่ำหรือว่าพื้นที่เขตร้อนเนี่ยปกคลุมบริเวณตอนกลางของประเทศนะคะ
ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดอุณหภูมิอาจจะพุ่งสูงขึ้นไปถึงสี่สิบสององศาเซลเซียสนะคะ
โดยเฉพาะแถบจังหวัดลำปางนั้นอากาศร้อนจัดเลยนะคะ
ขณะที่บริเวณโดยรอบเขตอากาศร้อนจุดนั้นนะคะก็คือแถบภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่างภาคอีสานตอนบนนะคะ
รวมไปถึงทางฝั่งแถบจังหวัดราชบุรีแถบตะวันตกด้วยก็มีโอกาสเกิดฝน
ซึ่งวันนี้พื้นที่ดังกล่าวจะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางนะคะที่จะมีโอกาสเกิดฝน
ไม่ถึงกับหนักมากนะคะแต่ว่าก็อาจจะทำให้เกิดความเดือดร้อนกันได้
ต้องเตรียมรับมือกันอย่างไรดูจากข้อมูลกราฟิกตรงนี้ได้เลยนะคะ
ภาคเหนือภาคอีสานยังคงมีอากาศร้อนแต่ว่ามีโอกาสเกิดฝนได้เช่นกันถึงร้อยละสามสิบของพื้นที่
ถ้าเป็นภาคอีสานเนี่ยก็ตกแทบทุกจังหวัด
อากาศร้อนฝนตกได้เช่นกันนะคะในพื้นที่
ฉะเชิงเซานครนายกสะแก้วปราเจนบุรีจันทบุรีและตราด
รวมถึงภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งอันดามันนะคะ
แถบจังหวัดเพชรชบุรีนครศรีธรรมราชรวมไปถึงพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูล
วันนี้ภาคใต้ฝนฟ้าขนองเพิ่มขึ้นมากหน่อย
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นร้อยละสิบของพื้นที่
เบาบางนะคะแต่ว่าสิ่งที่ชัดเจนก็คืออากาศร้อนนั่นเองนะคะ
ขอให้เป็นโอกาสดีในการที่จะฆ่าเชื้อโรคแล้วก็อย่าลืมล้างมือให้สะอาด
ป้องกันเชื้อโรคกันด้วยนะคะส่วนใครอยากจะรับประทานอาหารอร่อยอร่อยนะคะ
รวมถึงเป็นพืชผลการเกษตรเป็นพืชสมุนไพรอย่างผักหวานเนี่ย
ก็น่าสนใจทีเดียวนะคะขอให้มีความสุขในทุกวัน
แล้วกลับมาติดตามสภาพอากาศกันใหม่ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ